เอาล่ะเอาล่ะไปดูกันอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวพาไปกินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพดีต่อใจ
เช่นมะเขือเทศ
ทานได้ทานได้รสชาติอร่อยแล้วก็ทานแล้วจะผิวพันธุ์ดี โอ้โห

ไปดูแปลงมะเขือเทศในอาคารผักกางมุ้งแห่งนี้
เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกมะเขือเทศ
เพื่อจำหน่ายภายใต้การสนับสนุนของศูนย์พัฒนาโครงการ
หลวงปังค่าอำเภอปงจังหวัดพยาวครับ
มะเขือเทศเหล่านี้นะครับเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์โทมัสครับ
มีขนาดผลใหญ่นะสีสันสวยงามเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยทีเดียวครับ
ถามคนนี้ก็คือนายรุ่งฤทธิ์เตรียมพยุงเกษตรกรในพื้นที่
ก็บอกว่าปลูกมะเขือเทศพันโทมัส
จะให้ผลผลิตได้มากถึง สองถึงสาม ตันเลยนะ เยอะมากเลยทีเดียว
แล้วก็จะส่งขายให้กับโครงการหลวงปังค่าในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
เฉลี่ยแล้วก็สามารถสร้างรายได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรอบการผลิตนะครับ

ถ้าเก็บเป็นอาทิตย์ก็ได้อยู่ประมาณ ห้าหกสิบกิโลต่ออาทิตย์
ครับ น่าจะอาทิตย์ละครั้งครับ
ถ้าเป็น มะเขือเทศโทมัสตัวเนี้ย สามารถอยู่ได้ประมาณหกเดือน
ครับตอนนี้เก็บได้หกเดือนจนกว่าต้นจะหมดอายุครับ
โอ้โหเขาบอกว่าแปลงเกษตรที่นี่นะถือว่ามีความที่แบบว่าเดินเข้าไปแล้วเนี่ย

ก็ไปเจอมะเขือเทศคุณไม่ยกมือไหว้ได้ไง
นี่มะเขือค่ะไม่ใช่พระ เขาเทศไม่ได้เขาเป็นชื่อเขามะเขือเทศ

นั่นก็คุณก็ต้องทำตามแล้วนี่ไง เห็นไหมล่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นแปลงเกษตรที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอด
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมมะเขือเทศที่นี่ถึงได้ออกผลดกผลงามลูกมาเริ่มเทิมขนาดนี้นะครับ
ที่จังหวัดพยาวและที่สำคัญเขาเตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะ
ก็คือนอกจากไปซื้อยังเข้าไปดูได้ด้วยว่าเขาปลูกกันยังไงโอ้ดีจริงๆ ครับ